พี่น้องนะคะเชื่อแน่ว่าใครที่แบบว่าเกิดมาแล้วมีพี่เนอะ

มีพี่สาวหนึ่งมีน้องชายหนึ่ง
บอกเลยว่าคนกลางปวดหัว
คู่แรกคุณผู้ชมมาดูกันเลยนะคะคู่นี้น่ารักจริงนะคะพี่ชายแล้วก็น้องสาวค่ะ
น้องดีแลนด์กับน้องเดมี่นี่ถ้าพูดถึงคู่นี้นะคะ

เรื่องของเรื่องก็คือนั่งอยู่บนรถเข็นด้วยกันดีคุณผู้ชม
แล้วน้องเดมี่นะคะเกิดมันเขี้ยวพี่ชายค่ะ
ก็เลยมับเขาให้ค่ะเต็มแก้มเนี่ยบีบแบบนี้เลยค่ะ
หมั่นเขี้ยวอะค่ะส่วนพี่ชัยนั้นก็ปล่อยเลยตามเลยนะคะ
น้องสาวอยากแกล้งอะไรก็เชิญได้เต็มที่เพราะว่าพี่ทนได้
อีกภาพหนึ่งนะคะความแสบของน้องเดมี่เนี่ยยังไม่หมดนะคะ
ตอนอยู่บ้านด้วยกันค่ะก็ไม่วายแกล้งพี่ชายด้วยกัน
แบบไหนรู้ไหมคะหมั่นเขี้ยวมากกระโดดทับไปเลย
ที่ตั้งเยอะไม่นอนจะนอนบนพี่นี่แหละ
ทับไปเลยพี่ก็แบบเนี่ยดูหน้าก็แบบแอบเซ็งนิดนึงนะ
พี่ชายทนได้จ้ะเออนะคะเรียกว่าเพราะว่ารักจริง
พี่เลยยอมหนูทุกอย่างแป๋ว
เป็นพี่ชายก็ต้องอดทนไปนะคะ
เอามาต่อกันที่พี่น้องครอบครัวตัวปอกันบ้างดีกว่า
พี่โปรดกับน้องปาลินดูหน้าซะก่อนนะบ้านนี้
บ้านนี้บอกเลยเขาชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไรคุณผู้ชม
พี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายที่แสนละมุนจริง
ตามใจน้องสาวทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วถ้าน้องเนี่ยอยากจะนั่งตักด้วยแล้วนั้น
ในฐานะพี่ชายก็ยอมค่ะยอมให้ทิ้งน้ำหนักมาเลย
น้องปาลินเนี่ยไม่ได้ตัวเล็กแบบน้องเดบี้นะ
น้องปารินเป็นเด็กสมบูรณ์สมบูรณ์นั่งทับเข้าไปก็ปักอยู่นะฮะ
หรือแม้กระทั่งการยอมเป็นตุ๊กตา
ไงเล่นกับน้องสาวเล่นอะไรตุ๊กตาแล้วกัน

หากขัดใจน้องปารินเพียงนิดเดียวเมื่อไหร่

ก็ตามใจไปแล้วกันคุณผู้ชมนะ
น่ารักมากเลยนะคะสำหรับบ้านนี้นะจ๊ะ

ไม่รู้จักบ้านนี้

คุณผู้ชมไปต่อที่บ้านอื่นกันดีกว่านะคะ
ปิดท้ายกันนะจ๊ะออกูธกับออร์เกรสจ้ะ

คุณผู้ชมต้องมานั่งทบทวนกันใหม่นะคะ

เริ่มไม่แน่ใจ เออนะคะคนพี่คนผู้ชายนะคุณผู้ชมขาคนน้องคือคนผู้หญิงนะคะออเกนั่นเองจ้ะบอกเลยนะคะว่าน้องเนี่ย คนจะถามเยอะ
แล้วพี่น้องบ้านนี้เนี่ยเขาชอบชวนกันเล่นอะไรพี่เลนพี่เลน
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเหมือนจะชวนกันปั่นจักรยานของเด็กแบบธรรมดาธรรมดานั่นแหละ

ลีลาอลังการ

หงายแน่ โอ้โห

ไม่ลูกหนึ่งนะกระโปรง
งสองลูกเอาดูสิ
คุณผู้ชมลงน้ำหนักตัว
คือล้มไปไม่เท่าไหร่แต่น้องทับเนี่ยโอ้ยไม่ไหว
ฉันว่าออกูธอยากยื่นใบสัมภาษณ์จุกไหมครับลูก
เอ็นดูมากแต่ว่ารักกันแหละ
โอ้โหปักโอ้โห

ไม่พังเออ แซว เล่นแต่ น่ารัก ถาม ถึงเด็ก บ้าง